หายใจเข้าลึกเยียวยาหัวใจกันต่อเพราะว่าพวกเราเนี่ย
อกหักกันทั้งประเทศเลยนะคะหลังจากที่พี่เวียสุกลวัฒน์นะคะ
หลายคนแซวว่าแหมหักอกสาวทั่วประเทศแบบม้วนเดียวจบเลยนะคะ
กรกฎาคมนี้กับคุณวิกกี้สาวสวยนอกวงการนั่นเองค่ะ
แล้วล่าสุดภาพนี้เลยแม่จ๋า
โชว์ความหวานลงไอจีส่วนตัวตั้งแต่เช้าค่ะ
กับภาพสวมแหวนที่ไม่ต้องเดาให้ยากว่าเป็นใคร

แล้วก็ยืนยันโดยแคปชั่นของพี่เวียบอกว่า
เคยทำแต่ในละครในที่สุดก็ได้สวมแหวนจริงแล้วครับ
ขอบคุณทุกคำโวยพรทุกกำลังใจและแรงสนับสนุนที่ส่งมาให้เราสองคน
หลังจากลงภาพนี้ไปมีคนเข้ามาแสดงความยินดีมากเลยนะฮะ
หนึ่งในนั้นก็คือพี่บอยปกรณ์นะคะบอกว่ายินดีด้วยครับพี่เวีย
นอกจากเฮียบอยเนี่ยเพื่อนร่วมวงการมากันเยอะค่ะ
ไม่ว่าจะเป็นเคนภูมิมิคทองระยะเกรทแล้วก็มิวก็มาด้วยเหมือนกัน
ร่วมแสดงความยินดีกับข่าวดีนี้ของพี่เวียแล้วก็คุณวิกกี้ค่ะ
นอกจากแหวนเพชรที่เราสะดุดตาแล้วนะคะดิฉันส่วนตัวนะคะ
สะดุดตาตัวเลขที่ข้อมือพี่เวียค่ะ
วันที่พี่เวียประกาศนะคะว่าจะแต่งงาน
แล้วก็รอบหน้านะคะนี่ก็หนึ่งห้าหรือเปล่าคะไม่แน่ใจ

อยากรู้ว่าเลขนี้มีความหมายอะไรนะนะคะ
เวียนี่แน่นอนจริงไม่ต้องถามต่อให้ยืดยาวปุ๊บปั๊บแต่งงานสวมแหวนเลย